นะครับว่าธีรทรบุญมาทันจะมีโอกาสไปเล่นที่เจลีกของญี่ปุ่น
แต่ว่าวันนี้เป็นทางการชูเสื้อ
ซึ่งวิสเซอร์โกเบก็เดินทางมาเลยครับตัวแทนของสโมสร
จะใส่เสื้อลงเล่นให้กับทางวิสเซอร์โกเบ

ขอบคุณผู้บริหารของเมืองทองนะครับที่ทำให้เกิดดีลนี้ขึ้น
แล้วก็จะพยายามปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนร่วมทีมและต้องการที่จะลงตัวจริงให้ได้เลย
เชื่อว่าจะสามารถที่จะยึดแต่งตัวจริงได้ถ้าเกิดว่าตัวเองนั้นมีโอกาสในการออกสตาร์ทลงเล่น
แล้วจะไม่พลาดโอกาสในการที่จะลงเล่นตัวจริงจะต้องสู้ให้ได้เขามั่นใจนะครับ
โอกาสมันก็ต้องรอครับเพราะว่าผมไปก็ต้องไปปรับตัว
แล้วก็พยายามแสดงศักยภาพให้โค้ดเห็นในตอนซ้อมครับ
แล้วก็ทำให้เพื่อนร่วมทีมเชื่อมั่นก่อนอันดับแรกเลยคือสำคัญ
ทำให้เพื่อนเพื่อนร่วมทีมและโค้ชเชื่อมั่นก่อนแล้วก็โอกาสถึงจะมาก็
พอโอกาสมาผมก็จะพยายามคว้าให้ได้ครับ
ที่นู่นจะเป็นซ้อมเช้าอะไรอย่างนี้ครับก็ต้องพยายามปลุกตัวเองตื่นเช้า
แล้วก็มีระเบียบวินัยมากกว่าเดิมในเรื่องการใช้ชีวิตครับ
เพราะว่า พอที่ญี่ปุ่น เรื่องใช้ชีวิตนอกสนามก็ ต้องเป็นระเบียบครับที่เจเล่าให้ฟัง
ทุกรายการยิงสิบสองลูกแล้วก็คว้าแชมป์ได้สี่รายการ
จะเดินทางไปร่วมซ้อมกับทางวิเซอร์โกเบหลังจบเกมที่เมืองทองไปเยือนคาชิวาเรโซ